ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน

ที่หนึ่งนะครับมูลค่า ห้าพัน บาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม

เตือนกันนะแม่ตาหวานบ้านนา ไปลงเมืองฟ้า ลงเมืองฟ้า
แล้วลืมบ้านเรา
อย่าไปเพลินอย่าไปเดินตกน้ำเน่า
บอกก่อนนะสาว ก่อนที่เจ้าจะเสียใจ
ลมเย็นเย็นบ้านเราดีกว่าห้องแอร์
มีพ่อมีแม่พ่อและแม่ที่คอยห่วงใย

เสียบหน้ามนจนร้องไห้
กลับมาเถอะสามวัย
ก่อนดวงใจจะเสียน้ำตา
ให้หนุ่มเมืองกรุงไม้มุ่งมาหลอก
แต่พี่บ้านนอก
ไม่คิดหลอกเลยนะ
หนุ่มหน้าใสๆแต่น้ำใจเหมือนนักฆ่า
กลับมาเถอะการดา
เสียเวลาอยู่ทำไม คน
จนจนแต่จริงใจมีให้เห็น
โอ้แม่เนื้อเย็น
เจ้าจะได้เป็นเทพีบ้านไทย
เหนื่อยก็พักอยากก็ทำไม่ต้องแข่งใคร
อยู่อย่างสบายใจ

เสียงดีมากนะครับคุณจิ้งจก

ใช่นะคะร้องได้เพลินดิฉันเต้นอยู่ในเคลิบเคลิ้มเลย
เพลงนี้จังหวะมันก็ลิเกจริงด้วยนะฮะลำเริ่มไปด้วย
เอาล่ะมาเอาใจช่วยคุณจิ้งจกเขียวนะครับในเพลงที่หนึ่งของเขาซึ่งเป็นเพลงเก่งนะครับ
มาดูกันเลยนะครับเพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่า ห้าพัน บาท
คุณจิ้งจกเขียวร้องได้หรือร้องผิดครับ

มูลค่าห้าพันบาท
คุณจิ้งจกเขียวร้อง

จริง
ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นเลยโอ้โห เสียดาย

เป็นเพลงเก่งเพลงเก่งที่ผมซ้อมเป็นประจำเลยทีเดียวเพลงนี้นะครับ
แต่ณช่วงโอกาสนั้นนะฮะตอนอยู่จุดนั้นนะครับ
ความรู้สึกนะความกดดันหรือว่าความตื่นเต้นนะครับ

แต่ผมบอกว่า ปากเนี่ยมันเนื้อเพลงมันนึกออก
แต่ปากมันไม่ไปก็คงจะเกิดจากความตื่นเต้นนะครับ
มาดูสิไอ้คำที่มันหายไปเนี่ยมันเจ็บใจนะมันคือคำอะไร

เป็นคำต้นประโยคซึ่งมันไม่น่าจะ
คิดออกแต่แต่คำพูดอะไรเนี่ยมันไม่ออกมา

แบบว่าควบคุมความตื่นเต้นไม่อยู่
เพลงนี้นะครับเป็นเพลงของคุณกุ้งสุธิราชนะครับ
ก็เป็นพระเอกที่เล่นลิเกแล้วก็หันมาร้องเพลงลูกทุ่งเหมือนกันนะครับ
เทพีบ้านไพรนะครับคุณหนูมิเตอร์เป็นคนเขียนเพลงนี้ให้

ทำให้คุณกุ้งโด่งดังมากนะครับ

ขอให้เป็นกำลังใจให้จิ้งจกนะครับ
แล้วก็ขอบคุณสำหรับกองเชียร์
คือที่นี่ดีมากอัธยาศัย

แล้วแน่นอนนะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับอย่าลืมนะครับรายการร้องได้ให้ล้านของเราตั้งแต่วันที่สิบห้าพฤษภาคมนี้
เปลี่ยนเวลาค่ะเป็นบ่ายสามโมงทุกวันอาทิตย์ค่ะ
ทุกวันอาทิตย์บ่ายสามโมงจำให้ดีนะครับตั้งแต่สิบห้าพฤษภาคมเป็นต้นไป
วันนี้เกมของเราคงยุติไปพร้อมกับคุณจิ้งจกเขียวนะคะกลับมาพบกับพวกเราใหม่ได้ในครั้งหน้านะคะ
เดี๋ยวเราค่อยมาเริ่มเกมกันใหม่นะคะ
กลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่นะครับในรายการร้องได้ให้ล้าน
วันนี้สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ

คุณป่า

ยังไงขอให้เขาคนนี้ ร้องเพลงผ่านไปได้ถึง แปดเก้า เพลงด้วยเถอะนะ

ร้อง